คุณผู้ชมฮะเรื่องราวของสามีภรรยา

ลูกน้อยวัยเจ็ดเดือนเท่านั้นเองนะครับ

ซึ่งฝ่ายภรรยาเอามาร้องเรียนในโลกโซเชียล
บอกว่าสามีเนี่ยโอ้โหมาดัก

ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ

แล้วโอนไปแล้วสามหมื่นจบ ทองก็ให้ไปแล้วเอาไปขายดิ อะดูดิพลทรเนี่ย ไปพอจบแค่นี้ ชื่อใครกูจะไม่รู้เลย เฮ้ยมึงอย่ามาตะเบงนะ จะให้กูเข้าใกล้ทำไมมึงก็รู้กูอะไร

ในรถมีฝ่ายหญิงที่ชื่อว่านุ๊ก
พร้อมกับลูกน้อยวัยเจ็ดเดือนนะฮะ
ส่วนหน้ารถคนที่ขวางหน้ารถอยู่ก็คือ
สามีของเธอชื่อว่านายแบงค์นั่นเองนะฮะ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ
ตัวของคุณนุ๊กซึ่งเป็นฝ่ายหญิงเนี่ย
รู้แล้วว่าสามีคือมีคนอื่น
ปันใจจากเธอไปให้คนอื่นนะฮะเธอจับได้
เธอเลยตัดสินใจจะเลิกอย่างเด็ดขาด
แล้วก็จะพาลูกน้อยวัยเจ็ดเดือนกลับไปบ้านที่จังหวัดนครปฐม
จะออกจากบ้านที่ราชบุรีบ้านของสามี
กลับบ้านของเธอเองกะไปเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง
ปรากฏว่าตัวสามีมาขวางหน้ารถแบบนี้นะครับ
มีการพูดถึงเงิน ห้าหมื่น บาท เพื่อที่จะปล่อยตัวออกไป

แล้วก็รวมถึงทองรวมถึงเงินสดอะไรต่างด้วยเนี่ย

มันก็เลยเกิดการขวางอยู่หน้ารถ
เป็นเหตุการณ์ดังคลิปนี่แหละฮะ
ทีนี้เราก็อยากรู้ความจริง
เราก็เลยสอบถามจากฝั่งคุณนุ๊ก
ซึ่งเป็นฝ่ายผู้หญิงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เขานอกใจนับครั้งไม่ถ้วนเลยค่ะ
คือว่าครั้งนี้เราไม่ทนแล้วเราจับได้
พอเราจับได้เรากำลังขนเสื้อผ้าขึ้นรถ
เขาก็รักลูกแล้วออกไปข้างนอก

เขาอยากได้เงินคืนเขาก็เลยเอาลูกมาต่อรอง
เอาเด็กเอาลูกมาต่อรองนี่แหละฮะ
แต่ทีนี้เราถามจากฝ่ายหญิงที่ชื่อนุ๊กแล้ว
เราก็ต้องถามจากฝ่ายชายหรือฝ่ายสามีที่ชื่อแบงค์บ้าง

บอกว่าเขาไม่มีเจตนานะจะเอาลูกมาต่อรอง

แต่ทีนี้ครับตอนก่อนหน้านั้นที่พาลูกน้อยเนี่ย

แต่อุ้มลูกน้อยไปที่บ่อกุ้ง
ให้ตัวผมเองใจเย็นลงซะก่อน
ส่วนเงิน ห้าหมื่น บาทผมไม่ได้เรียกร้องนะ
แต่ฝ่ายหญิงฝ่ายภรรยาเอ่ยปากว่าจะให้เอง
แล้วเรื่องสร้อยข้อมือคะ สร้อยข้อมือสองสลึง

ผมก็ต้องมีสิทธิ์ในการที่จะทวงถามสร้อยทองนะฮะ
รวมถึงคนที่ขับรถมารับเมียผมเนี่ย

ไม่รู้ว่าสองคนนี้ไปรู้จักกันได้ยังไง
มันมีอะไรลึกลับซับซ้อนหรือเปล่า
ค่ะ นะฮะฟังเสียงของนายแบงค์กันบ้างดีกว่านะฮะ
แต่ว่าเขาไม่ยอมตบเขาเอาคนอื่นมารับเนี่ย
ผมก็อยากให้ชี้แจงเหมือนกันว่าผมคืนแล้ว

ว่าเขาจะลบคลิปนั้น ผมมีหลัก ฐานครับ แล้ว ส่วนลูกเขาเขาก็จะให้ผมไปเจอได้บ้างอ่าอ่าอ่าเดี๋ยวพี่อัปเดตให้พี่อัปเดตให้อ่าอ่าเดี๋ยวพี่ อัปเดตให้
ตอนนี้ฝ่ายชายบอกว่าเงินที่ได้มาคืนไปแล้ว
แล้วก็อยากให้ฝ่ายหญิงลบคลิปบ้าง
แต่ฝ่ายหญิงบอกว่าอ้าวยังไม่อยากลบคลิป
นี่โทรไปล่าสุดนะเราโทรสอบถามฝ่ายหญิงคือคุณนุ๊กเนี่ยล่าสุดเลย
เธอบอกว่าเธอยังไม่ยินยอมที่จะลบคลิป
ซึ่งสามีของเธอก็ขู่ว่าจะฟ้องร้องเพราะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเหมือนกัน
แต่ทีนี้คุณนุ๊กบอกว่ายืนยันเหมือนเดิมว่าไม่ลบนะครับ
เพราะมันมีเหตุผลนะฮะแล้วก็จะเลี้ยงลูกต่อไป
ขอให้ฝ่ายชายอย่ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของเธออีกนะฮะ
ก็คือบอกแล้วว่าถ้าโอนเงินมากับจำนวนที่เราให้ไป
ทองเราไม่เอาคืนแต่เอาเงินของเรามาเอาคืนมา
แค่นั้นเราก็จบคาดกันไปเลยไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาอะไรทั้งนั้นค่ะ
ก็เลี้ยงลูกอะค่ะเลี้ยงลูกคนเดียวได้แล้วก็จะเลี้ยงให้ดีที่สุดด้วย
ก็ไม่ได้ง้อเขาอะค่ะเพราะเขาก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเราอยู่แล้ว อืม เออนะฮะเธอบอกว่าเธอจะเลิกกันเด็ดขาดนะแต่ทำอะไรก็ตามคิดถึงลูกด้วยนะ เจ็ดเดือนเอง ใช่ค่ะลูกเพิ่งกี่เดือนเองล่ะ คุณผู้ชม